สาวดอยคอยปี อยู่ตรงนี้คอยตีเก่า
โอ้โห หนาวปากสั่นตัวสั่นไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
รอปี้อยู่ตรงนี้ไม่เห็นปี้มาสักที
กับเจ้าก็รอปีบอกว่าจะมาพร้อมลมหนาว
สงสัยลืมน่องไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวกันหน่อยนะคะ
ที่ต้องตรวจสอบเนี่ยเพราะว่าดิฉันกอยปี้อยู่ตรงนี้นะคะ
เพราะว่าปี้บอกว่าจะมาพร้อมลมหนาว
จริงจริงลมหนาวมันมาแล้วนะแต่ไม่เห็นปี้มาสักทีนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแต่เอาโดยรวมของวันนี้ก่อน
ภาคเหนือและภาคอีสานหนาวปากสั่นตัวสั่นแบบนี้แล้ว
แต่กรุงเทพไหนหนาว ไม่เป็นตามที่คาดการเอาไว้นี่แหละค่ะ
เรื่องของพยากรอากาศนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
โอ้โหภาคใต้คุณผู้ชมเห็นไหมคะสีส้มสีเหลืองนั่นคือกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่มาก
ไปตั้งแต่อ่าวไทยลากยาวไปจนถึงทะเลจีนใต้
มันเป็นฝนที่จะตกหนักและตกนานตลอดทั้งวัน
เพราะฉะนั้นเตือนนะคะพี่น้องภาคใต้ทั้งหลายค่ะ
ตกต่อเนื่องแบบนี้แล้วอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ส่วนความหนาวเป็นยังไงคะ

เพราะว่าเห็นเส้นแดงไหมคะพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ลักษณะแบบนี้ไม่หนาวหรอกค่ะ
เพราะฉะนั้นรอฝนฝนที่มันตกหนักสักหนึ่งครั้งค่ะ
นั่นแหละค่ะกรุงเทพมหานครหรือว่าภาคภาคกลางนะคะ

ขออนุญาตขออนุญาตใช้คำว่าอาจจะนะคะ
ส่วนสีเขียวนะคะนี่คือลมหนาว
แตะเหมือนเดิมค่ะยังอยู่ที่เดิมเลย
สงสัยรอผลตรวจโควิดอยู่มั้ง
ไม่มาสักทีนะคะแต่อยู่ที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนตรวจสอบตามช่วงเวลาจากเว็บไซต์วินดี้กันหน่อย

ภาคใต้ฝนตกหนักตลอดทั้งวัน

ช่วงตอนบนของประเทศเป็นสีเทา

และจะเป็นแบบนี้แสดงว่าฟ้าใสนะคะตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ใครที่ไปเที่ยวชมพระอาทิตย์ขึ้น
อาจจะได้ดีใจนะคะเพราะจะเห็นพระอาทิตย์แบบเต็ม
แต่ว่าคลื่นค่ะคลื่นไม่ค่อยน่าไปเที่ยวเท่าไหร่เลยนะคะ
โดยเฉพาะอ่าวไทยช่วงเพชรชบุรีและประจวบคิริขัน
จุดไหนที่มีฝนค่ะคลื่นสูงประมาณสามเมตร
ส่วนทะเลอันดามันโอ้โหเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้

พอพูดถึงเรื่องของฝนและเรื่องของลมหนาว
แสดงว่าช่วงนี้ประเทศไทยสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
เห็นไหมคะนี่อะไรเนี่ยโอ้โห ฝนมันยังตกอยู่เลย

นี่เป็นฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
มวลน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ในพื้นที่อำเภอหนองย่าปล่องจังหวัดเพชรชบุรี

มากันเยอะเลยไหลบ่ามาเร็ว
ทะลักท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชน
ถนนก็ขาดบางจุดน้ำสูงตั้งสองเมตรค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้รับรายงานว่า
มีคนที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บใดๆนะคะ
ส่วนความหนาวค่ะหลายคนบอกหนาวแล้วไปเที่ยวได้
ถูกต้องค่ะพาไปเที่ยวกันสักนิดนึง

ไม่ใช่ค่ะที่ประเทศไทยนี่แหละที่เพชรสนุโลกค่ะ
อำเภอนครไทยเขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์

ชื่อว่าจุดชมพระอาทิตย์นะคะเขาเขาปกโล
เขาโปกโล้นอำเภอนครไทย
พระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า
สายหมอกก็ลอยไปลอยมา
เขาบอกด้านล่างมันเป็นหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านนครชุมสวยงามชวนตะลึง

ทั้งสามท่านลางานด้วยนะคะ
ช่วงนี้ลาได้ค่ะไปชมอากาศหนาวไม่ว่ากันเดี๋ยว
เดี๋ยวดิฉันรับงานอ่านให้เลยนะคะ
ประเทศเปิดแล้วนะคะ

อ้ายยังบ่มาเลยมามา

เอ้า รอถ้าเพลงมาขนาดนี้ก็เต้นรอเลยละกัน